ผมเด็กชายชวิตนามสกุลรัตกุลครับ

มาจากโรงเรียนอำมาตย์พนิชกูล

ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันห้าคนครับ
มีผมมีแม่มีน้ามียายแล้วมีหลานครับ
ชื่อเอค่ะ เป็นแม่ของน้องลิฟ

หมอแจ้งว่าอาจจะเป็นเพราะออกซิเจน
ไปเลี้ยงสมองไม่ทัน

จนน้องสักประมาณสองขวบครึ่งถึงสามขวบ
น้องไม่ไม่พูดไม่สบตา

พอสั่งอะไรปุ๊บน้องจะไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ
เดินปลายเท้าเหมือนเด็กเต้นบัลเล่ต์
แล้วมือก็จะสะบัดตลอดเวลา
พอเอาไปตรวจที่จิตเวชก็เลยรู้ว่าน้องเป็น
แล้วก็รักษามาตั้งแต่สองขวบห้าเดือน
จนถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้รักษาโดยการทานยา
ก็คือหมดเงินในการรักษาน้องเยอะมาก
ตั้งแต่เล็กๆจนถึงปัจจุบัน
ค่ายาครั้งละ หกพัน กว่าบาท
ต่อหนึ่งเดือนที่เราจะต้องไปเสีย

ต้องจ่ายนอกที่โรงพยาบาลเอกชน

เหมือนเอาน้ำยิงกับน้ำล้อมมาผสมกันครับ
มันแปลกในตัวผมมาตั้งนานแล้วครับ

หรืออยู่นิ่งไม่เหมือนคนทั่วไปครับ

ผมต้องกินยาวันละสองเม็ดเพื่อให้อยู่นิ่งครับ
ถ้าไม่กินผมจะเดินตลอดครับ
น้องลิฟเขาไม่เคยเจอพ่อเขาเลยตั้งแต่เกิด
เพราะว่าพ่อเขาหายสาบสูญไปในตอนสึนามิเมื่อปีสี่
คืนก่อนสึนามิประมาณ สองสาม วันนะคะ
รู้สึกปวดท้องเหมือนกับเหมือนเด็กจะคลอด
ก็เลยขึ้นขึ้นฝั่งกลับมาไปหาหมอ

หมอก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลเพื่อฉีดยา
วันที่กำลังจะกลับวันเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ

แม่ก็เลยไม่ได้กลับไปที่เกาะอีกเลย
แล้วพ่อเขาไปทำงานที่ไล่เล
ก็ไม่มีข่าวคราวก็คือหายไปตอนช่วงสึนามิ
ก็ไปตามทุกที่ที่ไปได้

บ้านเพื่อนเขาบ้านญาติเขาแต่ก็ไม่มี
ทุกวันนี้ก็เขาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าลูก
แล้วลูกเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ

คิดว่าเขาจะอยู่ในสังคมได้ยังไงในต่อไป

ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะคะเข้าเรียนหนังสือได้

เพราะก็เขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออก
แต่คุณยายยอมทุ่มเททุกอย่าง
ที่จะรักษาเขาตั้งแต่ยายรู้ว่า
หมอบอกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษ
ตอนอายุสองขวบแปดเดือน
ยายก็เอาไปเลี้ยงเองทำงานด้วยเลี้ยงเขาด้วย
เราก็ สู้เพื่อชีวิตของเขานะ
สงสารยายกับแม่ครับยายเป็นห่วงผมมาก
จะให้ผมตั้งใจเรียนครับก็จะให้ผมทำงานที่ดีๆครับ
สงสารแม่คือแม่เป็นคนที่ทำงานหนักมากครับ
แม่ผมทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรมครับต้องทำความสะอาด
พวกเตียงนอนและห้องน้ำครับ
ทุกวันนี้แม่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับตับแล้วก็ที่ปอด
ปอดก็จะเป็นพวกหอบหืดที่ตับก็จะเป็นแฟตที่ตับ

คือท้องจะใหญ่เหมือนคนท้องแปดเดือนเก้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนใหญ่ตลอดเวลาโดยที่โดยที่มันไม่ยุบเลย
เหนื่อยง่าย เป็นหวัดง่าย ไข้ง่าย
แล้วเราเป็นหอบหืดประจำด้วย
ก็เลยกลายว่าพอทำอะไรนิดหน่อยแล้วก็เหนื่อยแล้วต้องนั่งแล้ว
เพื่อนที่ไม่รู้เขาก็จะเรียกอีอ้วนไอ้อ้วนโดยที่เขาไม่รู้ว่า
คำที่เขาเรียกเราบางทีเราไม่อยากอ้วนนะ
แต่มันเป็นโรคที่มันเป็นเองโดยที่เราไม่อยากให้เป็น

เพราะหมอบอกว่าโรคนี้ คือคุณต้องดูแลตัวเองนะ
ถ้าโตขึ้นมาผมจะทำงานที่ดีเพื่อให้แม่กับยายสบายขึ้นครับ
แม่จะไม่ต้องได้ทำงานหนักครับ
แม่รู้ว่าลิฟมันอยากให้แม่พักผ่อน
แต่ทุกวันนี้ที่พักผ่อนไม่ได้ก็เพราะเขา
เราต้องเต็มที่บอกเขาแล้วว่าลิฟลิฟเรียนได้เท่าไหร่
รีบเรียนลูกเพราะแม่กับยายไม่ได้อยู่กับน้องตลอด
เพราะโรคของแม่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ วันไหน
ขอบคุณนะแม่ที่ทำให้ผมมาถึงจุดสิ่งนี้ได้นะครับ รัก
นะลูกตั้งใจเรียนนะครับ

มาพบกับน้องลิฟต์นะครับหนุ่มน้อยจากแดนใต้ขอสู้เพื่อยายและแม่

เชิญครับลิฟต์

สวัสดีครับน้องลิฟต์
อะยืนตรงกลางนี้เลยนะครับ
วันนี้มากับใคร

คุณแม่ชื่อเอครับ
คุณแม่เอนะครับอยู่ทางด้านล่างสวัสดีนะครับคุณแม่

ก่อนจะถามอะไรน้องลิฟต์

เหนื่อย

น้องไม่ปกติจนถึงตอนนี้

คุณแม่ต้องปรับยาให้เป็นพิเศษ

ต้องกินแบบเป็นครึ่งเม็ดเลยใช่ไหมฮะ

พิเศษนี่พิเศษยังไงครับ เออ

ทำทุกอย่างได้ร้องเพลงได้แบบนี้ครับ

ถ้าไม่กินยาก็เหมือน

เขาเรียกว่าเป็นโรคสมาธิสั้น

คือพัฒนาการทางการเรียนรู้เนี่ย

คือมันไม่น่าจะเป็นในคนเดียวกันได้นะครับ

มีทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นที่ปะทะกันอยู่ตลอดเวลา

มันสวิงจนแบบปั่นป่วนไปหมด

ไม่ได้กินยาจะไม่ไม่ไม่นิ่งเลย
วีรกรรมเยอะมากถ้าช่วงไหนที่เขาขาดยา
เหมือนกับเขาไม่กินยาตามหมอ
ใส่ไม้แบตแล้วก็ตีไปโดนกระจกรถ
ก็เสียไปสามสี่พัน

ไม่ได้ เขาจะไม่รู้หรอกว่าไอ้หินเนี่ยถ้าตีกับแบตเนี่ยมันจะแรง ใช่

ที่เรียนหนังสือได้ แล้วอยากกัน แอล ดี เขาคือเขาจะเรียบเรียงคำพูดแล้วพูดออกมากับเรา เขาจะพูดคนละอย่างกับที่เขาคิด

ก็เรียกได้ว่าแหมต้องนับถือคุณแม่ต้องเหนื่อยมาก

เพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายด้วยแรงเยอะด้วย
แล้วคุณแม่ก็มีโรคประจำตัวอยู่

เห็นบอกว่าถึงเป็นแบบนี้แต่ก็มีเรื่องภูมิใจ

มีเรื่องภูมิใจในตัวเองอะไรบ้าง

เป็น ภูมิใจตัวเองก็คือเป็น

ไม่เป็นไรใจเย็นค่อยค่อยมีเวลามีเวลา

ลิฟต์ภูมิใจเพราะว่าแม่รักลิฟต์มาก

ยายยายก็รักผมมากยายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
ยายก็รักลิฟต์มากดูแลลิฟต์เป็นอย่างดีเลย

ผมช่วยแม่รีดผ้าซักผ้าครับ

คือเนื่องด้วยเขาสมาธิสั้น

บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมคะคุณแม่

กว่าจะแบบจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องทำถูกไหมฮะ
วิธีฝึกสมาธิเขาคือเขาร้องเพลงเล่นดนตรีได้

เป่าขลุ่ยได้ ตอนนี้เล่นแซกโซโฟนได้

ทุกอย่างที่เป็นเครื่องดนตรีเขาเรียนรู้แป๊บเดียว

ดนตรีนี่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าประธานมาให้มนุษย์จริง
อยากพูดคำนี้กับคุณแม่เลยว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ

ยินดีอย่างยิ่งเลยที่คุณแม่สมัครมาในรายการของเรานะคะ

กลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ฟังน้องลิฟต์ร้องเพลงกันอย่างแน่นอนเลย

กลับมาดูรายการของเราในครั้งหน้า
มาช่วยสนับสนุนดูหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้อีกหนึ่งครอบครัวค่ะ
ที่มาเยือนในรายการของเราค่ะคุณผู้ชมที่รัก

หนุ่มน้อยน้องลิฟต์นะครับจากแดนใต้คนนี้
ก็จะมาเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วของเราในคราวต่อไปนะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
โมงตรงครับสิบแปดนาฬิกาทั้งสองวันเลย

จบรายการของเรานะคะยังมีอีกหนึ่งรายการนะคะ

รายการเพื่อคนยากโดยแท้ค่ะ
เกมต่อชีวิตค่ะสี่คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาท
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน คือยี่สิบหกเช้า

ก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อจะกลับ

ล่างอะค่ะที่เป็นบาร์คือลาบเป็นหน้ากองเลย

ก็ต้องตามหากัน

สู้ตั้งแต่เขาไม่สบายจนทุกวันนี้

เป็นเข็มเล็กปักตามแนวสันหลัง